สวัสดีครับ สวัสดีค่ะมาเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมกันต่อนะคะ
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ ท่านผู้ชมครับ
การชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดรหกสามตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่เช้านะฮะตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ส่วนนี้คือภาพล่าสุดณขณะนี้ ค่ะ
ใช่ค่ะคือเป้าหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
คุณผู้ชมที่ติดตามไทยรัฐทีวีต่อเนื่องตลอดทั้งวันก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวตามทางนะคะ
ตั้งแต่อนุสวรีประชาธิปไตยเพื่อที่จะเข้าสู่ธรรมเนียบรัฐบาล
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็เจอกับทางเจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะระยะตามแต่ละจุดต่าง
และที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือทำเนียบรัฐบาลนะฮะ
กำแพงประตูรั้วตรงนี้เนี่ยแล้วด้านในที่ติดไฟอยู่เนี่ยเป็นอาคาร

ใช่ค่ะคือกลุ่มผู้ชุมนุมไปถึงที่บริเวณโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะตรงแถวนี้นี่คือสะพานชมัยมรุเชษนะครับ
คือกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับโดยแกนนำของคณะรัศดรหกสาม
ประกาศตั้งแต่มีการนัดหมายการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม ค่ะ
บอกว่าจะเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อมาตั้งเวทีปราศัยมาปักหลักชุมนุมแบบค้างคืนที่นี่ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าจะค้างคืนกี่วันแบบไหนอะไรยังไง ไปว่ากันอีกทีนึงก็คือดูมวลชนในวันนี้ที่มาร่วมชุมนุม
ซึ่งณขณะนี้นะครับนี่คือภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดสถานการณ์มาอยู่ทั้งวันนะครับ
นี่คือภาพล่าสุดในขณะนี้บริเวณพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะคะเราจะมีการรายงานสดนะคะจากผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่
คือทีมข่าวของเราเนี่ยปักหลักรายงานบรรยากาศความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมคือต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
มาจนถึงวันนี้ณวินาทีนี้นะคะ เราได้เห็นความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆ ครับ
คือก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ามวลชนจะไปถึงที่ทำเนียบรัฐบาลก็จะมีจุดที่เจ้าหน้าที่มีการสกัดเอาไว้ในบางจุดนะคะ
ก็คือบริเวณโดยรอบแต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะใช้วิธีการเจรจาก่อน
เมื่อเจรจาแล้วก็อาจจะมีการถอยร่นทีละห้าสิบเมตรทีละห้าสิบเมตรเพื่อให้บรรยากาศค่อนข้างจะคลี่คลาย
แต่บางจุดเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่คือถอยร่นเลยก็คือปล่อยให้มวลชนหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนขบวนมาได้อย่างเต็มที่นะคะจนสุดท้ายอย่างภาพที่เห็นนี่คือบรรยากาศสดณเวลานี้เลยนะคะ
คือสุดท้ายที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนขบวนเข้ามาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้เข้ามาถึงตรงนี้ได้ นะฮะไม่ได้ว่าใช้กำลังในการสกัดกั้นอะไรยังไงนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็มากันหลากหลายทาง แม้ว่าเส้นทางหลักที่จะเดินขบวนมายังทำเนียบรัฐบาลโดยมีรถของแกนนำที่ ใช่ค่ะอืม
ลื่อนเข้ามาเนี่ย ไม่ได้ใช้ถนนรัชดำเนินนะฮะในวันนี้แต่มาทางถนนนครสวรรค์ มุ่งหน้ามาแยกนางเลิ้งเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพิษณุโลกแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ค่ะกลับมาที่บรรยากาศของการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามนะคะที่ตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าบรรลุเป้าหมายก็คือ
มายึดพื้นที่ถนนพิศนุโลกด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะได้เดิน
เคลื่อนขบวนออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะฝ่าด่านแนวกั้นของตำรวจมา
ที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือมวลชนหลังจากที่ตลอดทั้งวันนะคะ
ได้ เคลื่อน ขบวนแล้วก็มีการปะทะกับทางตำรวจเป็นบางช่วงนะคะ
ถึงตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการผ่อนคลายแล้วค่ะ
แล้วมีการปลาใสของทางแก่นนำบนเวที อย่างต่อเนื่องนะคะ
พูดถึง เป้าหมายวัตถุประสงค์ของทางกลุ่มคณะราษฎรหกสาม
ที่จัดการชุมนุมในครั้งนี้นะคะว่ามีวัตถุประสงค์
เพื่อที่จะต้องการไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ข้อสองก็คืออยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลโดยด่วนค่ะ
และข้อสามจุดยืนที่ย้ำมาตลอดนะคะก็คือต้องการที่จะปฏิรูปสถาบัน
ว่าข้อเรียกร้องที่ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมมาปักหลัก
และจะค้างคืนคืนนี้ที่ด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาล
นั่นก็คือกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีค่ะ
หากยังไม่มีการตอบรับคำเรียกร้องนะคะยังไม่ลาออก

ก็บอกว่าจะปักหลักชุมนุมต่อเนื่องไปจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกค่ะ
จุดที่ทางทีมข่าวของเรารายงานสดบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะเป็น แถวขบวนตรงช่วงกลางนะคะจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าหากมองย้อนไปนะคะตรงฝั่ง ถนนสุข พิษณุโลก

และตรงนั้นนะคะก็มีรถของแก่นนำที่ก่อนหน้านี้ค่ะได้เคลื่อนนำขบวนมาก็จอดรออยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าเห็นถ้าดูจากแนวไปนะคะก็จะเป็นมวลชนเอาเสือมาปู
แล้วก็จับจองที่นั่งเพื่อที่จะรอการปลาใสของแกนนำที่คืนนี้เนี่ย
คาดว่าจะมีการขึ้นเวทีประสัยของแก่นนำอย่างแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่ทนายอานนท์เพนกวินรุ้งนะคะรวมถึงบุคคลสำคัญคนอื่นอื่นนะคะ
ที่เป็นแก่นำที่ขับเคลื่อนการชุมนุมเคลื่อนขบวนมาตั้งแต่ช่วงเช้า
จนณเวลานี้นะคะเข้ายึดพื้นที่ด้านข้างธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนบรรยากาศด้านในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
จากการเข้าไปมองสังเกตการณ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พบว่า ได้มีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เข้าไปประจำการอยู่โดยรอบนะคะในในธรรมเนียบรัฐบาล
โดยเฉพาะบริเวณรอบตึกไทยคู่ฟ้าค่ะก็มีตำรวจ ไปยืนประจำการอยู่นะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ บุก พื้นที่เข้าไป อ่า
ยึดพื้นที่ตึกไทยคู่ฟ้านะคะ รวมถึง กำลังตำรวจที่ก่อนหน้านี้
ได้มีการบอกไปว่ามีการประจำจุดอยู่ตรงแนวรั้วค่ะ
รอบธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ประตูหนึ่งมาจนถึงประตูสี่
ก็คือบริเวณตรงสำนักงานกพรนะคะตอนนี้ค่ะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ถอยร่นออกไปหมดแล้วนะคะ ทำให้พื้นที่ บริเวณถนนพิศนุโลก
ตั้งแต่ประตูหนึ่งนะคะยาวไปจนถึง ประตูสี่ค่ะ
ตลอดแนวถนนพิศนุโลก เป็นจุดเป็นพื้นที่ของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เข้ายึดพื้นที่แล้วก็จับจองที่นั่ง ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อีกหนึ่งข้อเรียกร้องนะคะที่แกนนำคุณสุวรรณาตาหวานนะคะ
ป้ายประกาศบนรถขยายเสียงตอนนี้นะคะก็คือการเรียกร้องให้
ตำรวจปล่อยตัวแกนนำกลุ่มดาวดินที่จับกลุ่มไปเมื่อวานนี้ทั้งยี่สิบเอ็ดคนนะคะ
เพราะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานมาว่ามีการปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปเมื่อวานนี้
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีเหตุการณ์ประทะกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็มีการจับกลุ่มแก่นำไปค่ะ
ตลอดทั้งวันนะคะก็ผ่านความตึงเครียดผ่านการปะทะกันระหว่างตำรวจ
แล้วก็มวลชนของกลุ่มคณะรัศดรหกสามมาหลายจุดนะคะ
จนสุดท้ายค่ะสามารถเข้าบุกยึดพื้นที่รอบธรรมเนียบรัฐบาลได้สำเร็จนะคะ
และคืนนี้ค่ะจะปักหลักค้างคืนที่นี่ส่วนกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะคะ
ต้องรอทางแกนนำค่ะประกาศบนรถขยายเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ว่าจะมีการเคลื่อนไหวขณะอย่างไรอีกบ้างค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิริวัณรักษัตริย์นะฮะเดี๋ยวจะมีรายงานเข้ามาเรื่อย
นะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ชุมนุมก็เพิ่งเคลื่อนขบวนมาถึง
เอาเป็นว่าตอนนี้ยึดพื้นที่ถนนพิศนุโลก
ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลได้แล้ว ก็เพิ่งตั้งจุดที่เป็นรถกันนะฮะ ค่ะ
ทงเวทีเดี๋ยวจะต้องดูว่าแกนนำจะขึ้นเวทีปราศัยและประกาศจุดยืนเพิ่มเติมตอนไหนอย่างไร
นะคะแล้วก็อย่างที่คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานไปนะคะ
มวลชนกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ประตูหนึ่งจนถึงประตู
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณสิริวัลรายงานคือประตูสี่เราอยากให้เห็นภาพรวมบรรยากาศทั้งหมด
เดี๋ยวเราไปที่ประตูหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
พร้อมรายงานสดจากที่นั่นค่ะเชิญค่ะ
เข้าประตูหนึ่งธรรมเนียบรัฐบาลนะครับขวามือของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่านั่นคือตึกไทยคู่ฟ้าที่ทำการของนายกรัฐมนตรีซึ่งนี่คือประกาศความสำเร็จของกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สามารถยึดทำเนียบรัฐบาล
ธิปไตยเรื่อยมาทางถนนนครสวรรค์
แล้วก็มาทางถนนพิศนุโลก

เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบหกขออภัยครับสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพสดณขณะนี้
บริเวณด้านข้างของธรรมเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นประตูซึ่งเป็นถนนพิศนุโลกนะครับ
คุณผู้ชมจะพบนะคะว่าตอนนี้กลุ่มมวลชนได้ยึดพื้นที่โดยรอบทั้งหมดไว้แล้ว
เต็มพื้นที่เต็มท้องถนนนะครับผมสังเกตเห็นหากกล้องซูมเข้าไป
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีรถของแกนนำโดยนำโดยนายอานนท์นำพาคอยปลาใสให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่โดยรอบทั้งหมด
เหนือจากบริเวณจุดนั้นคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ภายหลังจากที่กลุ่มมวลชนสามารถยึดด้านนอกเอาไว้ได้แล้วด้านในคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจของตำรวจสันติบาลที่เป็นคนคอยดูแล
เกี่ยวกับภายในธรรมเนียบรัฐบาลนั้นคอยยืนอยู่โดยรอบพื้นที่ซึ่งทางกลุ่มมวลชนนั้นยังไม่สามารถเข้าไปได้
นอกเหนือจากตำรวจสันติบาลแล้วผมสังเกตเห็นรถฉีดน้ำขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับจากระดับสายตาที่มองเห็นนะตอนนี้ภายในทำเนียบรถฉีดน้ำมีหนึ่งคันสองคันรวมไปถึงรถผู้ต้องขังที่อยู่ด้านในมีอีกสองคันคุณผู้ชมครับ
ด้านข้างของผมตอนนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้เลยมีทางกลุ่มของตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณด้านข้างคุณผู้ชมครับ ทางม็อบนั้นไม่สามารถเข้าพื้นที่บริเวณถนนพระรามห้าซึ่งโดยอยู่รอบคลองที่รอบทำเนียบได้นะครับมีตำรวจควบคุมฝูงชนคอยยืนอยู่บริเวณตรงจุดนั้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนที่อยู่บริเวณจุด
ด้านหลังของผมคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะด้านหน้าที่มีกลุ่มมวลชนเท่านั้นนะครับด้านหลังยังมีกลุ่มมวลชนหลายคนยึดพื้นที่ถนนพิษณุโลกทั้งสองฝั่งคุณผู้ชมครับทั้งสองฝากฝั่งถนนคือถนนทางเข้าและก็ทางออกที่จะเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลโดยด้านหลังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นไฟวับวาบที่เป็นไฟของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ป่วยหรือผู้ที่เจ็บไข้อยู่บริเวณนี้

มาตลอดทั้งวันนะฮะ แล้วก็เตรียมที่จะรอดูการปลาใสคืนนี้ว่าจะมีอะไรคืบหน้ากันเกิดขึ้น คุณผู้ชมครับบริเวณโดยรอบพื้นที่นั้นต้องบอกว่าอุปสรรคของการเดินทางมาทำเนียบรัฐบาลในครั้งนี้มีอยู่สามด่านด้วยกันนะครับด่านแรกคืออยู่บริเวณถนนถนนอยู่บริเวณสะพานผ่านฟ้าที่มีทางตำรวจนั้นคอยยืนที่จะไม่ให้กลุ่มมวลชนนั้นสามารถถอยล่นเข้ามาทางถนนนครสวรรค์ได้หลังจากมีการ
สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งด่านมีอีกหนึ่งด่านคือบริเวณ คือบริเวณถนนนครสวรรค์จุดที่มีการเสียเวลาอยู่ประมาณราวประมาณเกือบสองชั่วโมงจุดนั้นเนี่ยกลุ่มตำรวจเนี่ยไม่สามารถให้เข้าพื้นที่ได้เนื่องจากมีภารกิจสำคัญรออยู่นะครับก่อนที่จะปล่อยให้กลุ่มมวลชนเนี่ยเข้ามาได้ภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและกลุ่มมวลชนทั้งหมดนั้นถอยร่นออกมาจากอนุสาวรีย์ประชา
ถนนพิศนุโลกนะคะตั้งแต่ประตูหนึ่งถึงประตูสี่ของทำเนียบรัฐบาลโดยรอบนะคะ

หลักก็คือจะชุมนุมไปจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก